ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ให้รอดจากวิกฤตนั้น

ความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต

และนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

วิกฤตของชีวิตคือบททดสอบพลังรักของคนในครอบครัว
ซึ่งครอบครัวที่มายืนอยู่บนเวทีชีวิตแห่งนี้
เขาพร้อมที่จะทลายกำแพงวิกฤตที่เกิดขึ้นไปด้วยกัน

ตอนนี้อาชีพตัดไม้มาเผาถ่านครับ

ไม้ดีเอาไปถูกเอาไปเก็บส่งโรงงานนะครับ
ทุกวันนี้ผมอาศัยอยู่กับแฟน

อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีค่ะ

ไปส่งถุงอะนะ
โลกว่าสิบสามบาท

อยู่โรงเรียนวัดโคกเหมา

ป่วยทางสมองอะ
เรียนช้าฟังไม่รู้เรื่องอะครับ
น้องเมย์เขาเป็นเด็กพิเศษ

ขี่สเล้ง

จะทำสถานที่ปลูกของอื่นเงี้ย

กว่าจะกลับนี่ก็นู่น
มืดเลยจะมาถึงบ้านบางทีก็ทุ่ม
เราได้ไม้เอามารวมกองไว้ที่บ้านแล้วก็จ้างรถเขาเข็นนะครับ
เอาไปส่งเข้าโรงงานพ่อค้าคนกลางอีกทีครับ
เที่ยวมึงก็ได้อยู่ประมาณรวมมันก็พันกว่าบาทค่ารถแปดร้อย
อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ผมไปตัดไม้มา
แล้วก็เอาไม้ใส่รถจะไปส่งไม้ครับ
รถคว่ำลงข้างถนนข้างคลองแล้วครับ
รถพังเผาขาด ต้องเอาฟืนลงครับแล้วก็ทิ้งรถไว้นู่น
แล้วก็มาให้หลานไปเข็นรถกลับมาบ้าน
แล้วก็ไปยืมตังค์เพื่อนบ้านมาซ่อมรถ
ตอนนี้มีหนี้อยู่ประมาณเกือบสามพันกว่าบาทนะครับ
บางทีเขาก็มาตามไปตัดไม้
น้ำมันก็หมดไม่มีตังค์จะไปซื้อน้ำมัน
เราก็เอาไม้ขึ้นรถเลย ได้เท่าไหร่ก็เอา
พอไปขายจริงได้ได้มาสองร้อยห้าสิบ
บางทีก็มาให้แม่บ้านร้อยหนึ่งผมไว้ร้อยหนึ่ง
ซื้อน้ำมันเติมรถแล้วก็ซื้อน้ำมันตัด
เผาถ่านสองวันสองคืน เราต้องให้มันไหม้หมด

เพราะร้านค้าเขาไม่เอาเพราะเขาไม่มีคนมาซื้อ
ตั้งแต่โควิดมาโรงงานมันก็ปิดหมดเลย

บางทีก็เลยท้อเลยเหนื่อย
จะเอาอะไรทำอะไรเอาอะไรมากินกัน
วันนั้นกลับมาเหลือตังค์
สิบแปดบาทเนี่ย
เงินมันไม่มีหรอกตอนนี้ฉันลำบาก
บางทีมีข้าวหน่อยยังก็ต้มข้าวกิน
ปล่อยด้วย

ใครกินหรอกทำร้าน
ชื่อวัชรกมลหินเจริญค่ะ ชื่อเล่นชื่อเพชร

ก็คือซื้อพวกของกินอะไรอย่างนี้ตังค์เขามาให้ครับ

บางทีตอนเช้าก็จะถามป้าว่ากินข้าวยังเนี่ย

ก็เวลาแบบป้าแอลอย่างนี้ไม่สบายอย่างนี้

ก็พาไปโรงพยาบาล

ตอนนี้บ้านเนี่ยมันก็เริ่มสุดมากแล้วครับ
หลังคาบ้านก็เริ่มผูกหักเยอะแล้วครับ

ไม่ให้ผ้าเปียกพอฝนมันสาแล้วทั้งง่วง
เราก็นอนไม่ได้เราก็นั่งอยู่ก่อน

ผมต้องมานอนริมชายถนนนะครับ
เอาไอ้นู่นมาบังเอาไอ้นี่มากันไว้ก่อนนะครับ
เอาไม้ปูปูนอนนะครับ

ป้าเดินจะเข้าห้องน้ำไงค่ะ
เพราะฉันเดินไปไม้มันหัก
ตกไปทั้งตัวเลยลงไปนอนอยู่ใต้ถุน
แต่ฉันก็ลุกไม่ได้มันปวดอยู่อะค่ะ
เจ็บข้างขวาค่ะเจ็บตีโค้งด้วย
มือเขาเป็นอังพืชนะครับ
มือเขากำไม่ได้ แล้วจับอะไรก็ไม่ได้

ทุกวันนี้ก่อนจะไปทำงาน
ก็ต้มน้ำให้เอาใส่ขันมา

ให้เส้นมันได้คลายอะครับ
แล้วก็ทุกวันนี้ผมก็เลยเอากระดานมาปิดไว้

จะลื้อทำไมก็ไม่มีตังค์
อยากจะมีเงินสักก้อนหนึ่งเนี่ย
ซื้อไม้เอาไม้มาซ่อมบ้าน
ไม้มันหักหมดนะครับซุดลงมาอีกแล้ว
อยากจะซ่อมพื้นบ้าน
ให้เขาเดินเข้าห้องน้ำได้สบาย
ถ้าเหลือ ก็จะมาใช้หนี้เขา
เกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวพ่อตุ้มจากจังหวัด

ขายขายที่ไหนอะครับเผาถ่านนะฮะ ตอนนี้ก็ตามบ้านชาว
บ้านมาสั่งอย่างนี้ลูกค้ามาสั่ง
ที่ก็ถึงจะเปิดทำให้

จริงแล้วไม้ที่เผาถ่านเนี่ยก็คือ

ไม้อื่นเขาไม่เอามันไม่ดีมันเป็นขี้เท่าหมด

ดูว่าไฟลุกมาก
เราก็เอาดินกบดีไหมให้ควัน
มันพุไงให้ออกทางปล่องอย่างเดียว
ต้องกี่วันถึงจะออกขายได้อะครับแม่

แม่ขายถุงละเท่าไหร่ขายยังไงอะครับ
ถุงโลกว่า ยี่สิบจ้ะ ถ้าเป็นกระสอบก็สามร้อย

มันไม่ได้ตอนนี้โควิดมันนั่นเลย
เขาไม่มีคนซื้อเราก็ต้องไว้ในดินก่อน

บ้านก็พังอย่างนี้ลำบาก
นอกจากเผาถ่านแล้วยังทำอาชีพอะไรอีกบ้างไหมครับ
เอาไว้มาเผาถ่านแล้วก็เอาไปเข้าโรงงานมั่งครับ
แล้วพ่อไปตัดไม้ที่ไหนอะครับพ่อ?

เขาจะโละทำทำสวนทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาเรียก

ตอนนี้มันไม่ค่อยมีทุกวันแล้วครับ

เอาไปพวกเขาบดนะครับ

ถ้าเข้าโรงงานต้องใช้ปริมาณเยอะแน่เลยผมว่า
ก็ประมาณอย่างน้อยก็เกือบสามตันนะครับ
แล้วพ่อขายครั้งหนึ่งได้ได้เงินเท่าไหร่ครับ

นี่ครับว่าบางทีแล้วมันรอถึงสามสี่ตันไม่ได้
ใช่ครับวันที่รถไม่มีน้ำมันไม่มีอะไรอย่างนี้ครับ
จริงแล้วในตัวมีตังค์ติดกระเป๋าบ้างไหม?
ไม่มีเลยมีอยู่บาทเดียวแหละ อยู่บาทเดียวเลยจริงๆ
ที่เราดูนั่นน่ะกำลังเรื่อยอยู่แล้วเรื่อยมันก็
หยุดดับไปเลย คือน้ำมันหมด ครับ น้ำมันหมดอะครับ
ตัดได้เท่าไหร่ก็ต้องขาย ได้กี่บาทนะครับพ่อ ต้องไปครับ
สองร้อยห้าสิบ แล้วเห็นบอกมานะโถพ่อคุณน่าเอ็นดูจริง
บอกร้อยหนึ่งพยายามเจียดเอาให้แม่แอ๋วจะไปซื้อกับข้าวกัน ครับครับ
แต่ส่วนอีกร้อยห้าสิบนะฮะพ่อก็ต้องไปจัดสรรซื้ออะไรบ้างพ่อ
เอาไปซื้อน้ำมันซื้อน้ำมันมาร้อยหนึ่งให้ลูกไปยี่สิบ
แล้วก็ตัวเองก็เอาไว้กินซื้อน้ำกิน โถพ่อคุณน่าเอ็นดูจริง
เห็นบอกว่าล่าสุดนี้พ่อจ๋าพ่อก็เพิ่งเกิดอุบัติเหตุเหรอครับ
ครับเผารถขาด ซาเล้งแล้วครับ ซาเล้งเนี่ยนะ
ทำไมถึงขาดได้ครับพ่อ รถเขาจะแซงแล้วเราก็หักหลบ
ลงข้างถนนข้างคลองแล้วครับ ก็เลยเผาขาดเกือบฟ่ำอะ
ยังไม่ฝันทันฟ่ำ ฟืนตะแคงกิ้งฟ่ำเลยนะครับ
แล้วพ่อได้รับบาดเจ็บไหมครับหรือโดดทัน
ทำยังไงอะครับพ่อ ก็ เอาหลบ ไว้ข้างทางก่อนนะครับ
แล้วก็มาตามตามหลาน เดินประมาณหกกิโลแล้วครับ
เดิน เดินกลับมาบ้าน ให้เอาหลานเอารถไปเข็น
รถกระบะ เพราะว่าสภาพรถเผามันขาดแล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วครับ ก็เลยต้องเอาไปซ่อมก่อนนะครับ
ซ่อมไปเท่าไหร่ครับพ่อ สามพันกว่าบาทนะครับ
แล้วเอาเงินที่ไหนอะครับ ไปยืมเขาก็มาเอามาก่อน
มาซ่อมรถก็ค่อยค่อยผ่อน แล้วตอนนี้ให้เขาไปกี่เท่าไหร่แล้วครับ
ให้ไปห้าร้อยเองครับ น้องที่ไปถ่ายทำรายการมา
พูดมาก็สะอึกเหมือนกันนะน้องบอกว่าพ่อทุกข์ใจมากเลย
บอกว่าเป็นหนี้สามพันจริงแล้วในชีวิตเนี่ยก็
เนี่ยก้อนนี้ใหญ่ที่สุด ทุกข์ใจแค่ไหนครับพ่อครับ
หนี้ก้อนนี้ ถึงจะตอนแรกก็คิดจะท้อเลย
เราก็คิดขึ้นมา เราต้องสู้
แต่บางวันเห็นบอกว่าในเรื่องราวเราเห็นกันแล้วนะคุณผู้ชมนะ
กินข้าวก็คือเป็นข้าวต้มครับแล้วก็กินกับน้ำปลาครับ
พอดีตังค์หมดนะครับไปส่งของก็ไม่ได้ตังค์ครับ
ก็เลยมีข้าวติดก้นหม้ออยู่ก้นถังอยู่ครับน้องเมย์

ครอบครัวนี้นะครับเจอวิกฤตความเป็นอยู่ที่แสนลำบากอีก
บ้านหลังนี้อยู่มากี่ปีแล้วครับ

ตอนนี้มันเริ่มผูกหมดแล้วครับ
บางช่วงก็เป็นรูเป็นอะไรไปแล้วครับ
ปูพื้นด้วยอะไรครับเป็นไม้ไม้ไผ่หรือว่าไม้อะไร

พอปูนานแล้วก็เจอน้ำบ้างฝนบ้างก็

แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าฝนฟ้าพายุลมมาแรงล่ะครับ
ตู้สามลูกมาพังซ้อนกันไว้ตอนนี้ซ้อนนอนอะ

จ้ะกลางคืนไม่ได้นอนเลยคนนั้นอะ
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าท่วมสูงล่ะครับ

วิ่งไปทางรถที่รถวิ่งวิ่งไปอยู่ที่นู่น
เวลาท่วมสูงมันท่วมถึงพื้นเลยเหรอครับ

แบบมันนอนแทบจะไม่ได้เลยค่ะ

ก็เวลานั้นก็เอาผ้าเต็นต์เนี่ย
เอาไปขึงกับต้นไม้แล้วก็ผูกแล้วก็ทำร่ม ให้ลูกนอน
แล้วก็กางเอาเสือปูให้ลูกนั่งนอนกันก่อน
น้ำยุบแล้วก็ถึงจะเข้าไปข้างในครับ
ครับ แล้วต้องรอนานแค่ไหนว่าน้ำมันจะลงจะลดอย่างเงี้ยเวลามันท่วมทีอะครับ ก็เคยอยู่ประมาณ สองสามวันนะครับ เห็นบอกว่าบ้านหลังเนี้ยจริง
แล้วแม่ในครัวเหรอ ที่ว่าแม่กำลังทำครัวอยู่ แล้วยังไงครับ จ้ะ จ้ะ แล้วมันก็หักลงมาไอ้ไม้เนี่ยมันชนกันอย่างนี้ใช่ไหมแล้วไอ้กงกลางก็หักมาอย่างนี้เลยอะหักมาทิ่มกับกระดาน
กระดานก็หักไป เพราะอะไรฮะจริงมันคือมันรับน้ำหนักจะไม่ไหวแล้วเหรอ?
มันไปอย่างนี้เหมือนกับเปย์แขว่งไปแขว่งมาจะล้มหับลงมา
กระเบื้องด้วยอะไรด้วยปนกันหลายอย่างมันพังลงมาแล้วก็ทับแน่นอน

ก็มันอยู่เราอยู่ทางประตูประตูบ้านที่เราจะออกเราอยู่ตรงนั้น
ครั้งนี้แม่แม่ตกใจมากสุดไหม?
เราก็ท้ากระเทอะทิ้งไปเลยวิ่งหนีเพราะเราตกใจไง

แม่น่ะมีประสบการณ์เฉียดตายมาหลายครั้งมากนะกับบ้านหลังนี้
เพราะว่าจริงแม่ก็เคยตกบ้านหลังนี้ด้วย

จะเข้าห้องน้ำไงห้องน้ำมันอยู่ในบ้าน

ข้างขวาลงกระแทกไปที่ข้างล่าง

ไม่มีใครมาช่วยเราก็ค่อยตะกายมา
ก็เอามือนี้มือซ้ายเหนียวมาเรื่อย

นั่งแล้วก็ตั้งสติก่อน

แล้วตอนนี้แม่ยังมีอาการยังไงบ้าง

มันก็ปวดเหมือนกับเราปวดท้อง

จริงแล้วแม่บอกว่ามือข้างไหนที่เป็นพังผืด

ข้างนี้แหละข้างที่ปวดเนี่ยนะ

มันก็ไม่หายมันก็เป็นอย่างนี้แหละ

ไปแช่ให้ให้อุ่นหน่อยเราไม่แช่

มือแม่จริงมันก็เป็นเรื่องพังผืดอยู่แล้วด้วยป่

แล้วพอไปล้มอย่างนี้มันก็เลยมีอาการนี้ใช่ไหมฮะ

ปกติไหมครับ เขาเกี่ยวประสาทไม่ค่อยดีแล้วครับ
การเรียนไม่ค่อยปกติหรอกครับ เขาเรียนช้า ประมาณว่าพัฒนาการ
การเรียนรู้อาจจะช้านะครับกว่าเด็กปกติ

เมย์แล้วอยู่บ้านหนูช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำอะไรบ้างลูก
เก็บถ่าน พ่อเหนื่อยมา หนูก็ตักน้ำให้พ่อกิน
ตักน้ำด้วยเออเยี่ยมมากน่ารักมาก
น้องเมย์ยังไม่หมดหน้าที่แค่นี้นะคะคุณผู้ชมเด็กตัวน้อยนะ
บอกว่าวันว่างก็จะไปช่วยพี่เพชรถอนย่าเหรอลูก
ใช่ ทำทุกอย่างครับที่เราทำ

จริงแล้วเนี่ยเพชรนี่ก็คือเป็นหลาน ป้าน่ะเป็นพี่สาวแม่แท้ครับ
ทำไมหนูต้องมาช่วยป้าอยู่ตลอดเลยลูก ก็สงสารเขาครับ
ก็ชีวิตเขาก็ลำบากครับ บ้านเขาก็ไม่ค่อยดีแล้ว
สุขภาพร่างกายเขาก็ไม่ดีด้วยครับ อยากช่วยเขาครับ
ตุ้มตอนนี้พ่อห่วงอะไรมากที่สุดครับ
กับครอบครัวเราอะตอนนี้ก็ห่วงบ้านกลัวบ้านจะพัง
ถ้าได้เงินไปต่อชีวิตพ่อจะนำเงินไปทำอะไรก่อนเลยครับ จะไปทำบ้านก่อนนะครับ
ก็อยากให้แฟนอยู่บ้านให้ดีที่สุดครับ เหลือก็จะใช้หนี้เขา
เพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมครับวิกฤตของแต่ละบ้านไม่เหมือนกัน
ความสำคัญของครอบครัวนี้ก็คือห่วงคุณภาพชีวิตของคนในบ้าน
เป็นกำลังใจให้ขอบคุณสำหรับเรื่องราวครับ
คุณผู้ชมครับแม้การกินอยู่จะอัตภัท
อีกทั้งความเป็นอยู่ก็ยังวิกฤตแสนสาหัสแต่ครอบครัวของพ่อตุ้มก็ยังจับมือกันไม่ปล่อย
และพร้อมที่จะสู้ไปด้วยกันวันนี้พวกเขาจะมาขอสู้เพื่อบ้านที่ปลอดภัย
มั่นคงและแข็งแรงเรามาเอาใจช่วยครอบครัวนี้ให้สามารถพิชิตโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทสักครู่เดียวครับ

ที่ครอบครัวของพ่อตุ้มจากจังหวัดนครปฐมจะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพ่อตุ้มมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามเนี่ยมีด้วยกันห้าเรื่องในห้าเรื่องนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวของครอบครัวพ่อหมดเลย
ครับ พ่อมั่นใจเรื่องไหนพ่อตอบเรื่องนั้น แล้วเก็บเรื่องที่เหลือไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัว ครับ
พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วนะฮะมาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ ครับพร้อมครับ
เรื่องที่หนึ่งผักเรื่องที่สองจังหวัดนครปฐม
เรื่องที่สามยอดรักสลักใจเรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าโดราเอมอน ยอดรักสลักใจครับ ยอดรักสลักใจครับ

เป็นแฟนเพลงพี่แอ๋วนะฮะจริงแล้วเนี่ยฟังเพลงพี่แอ๋วมาตั้งกี่ปีแล้วพ่อ
ก็ตอนสมัยเป็นเด็กก็ ฟังเพลงเขามาเรื่อยครับ
แล้วนอกจากผลงานเพลงแล้วเนี่ยนะครับพี่แอ๋วเองนะฮะยังมีผลงานด้านการแสดงฝากไว้อีกมากมายเลย
เคยเข้าหูไหมว่าพี่แอ๋วเล่นภาพยนตร์ด้วย

คำถามของเรามันเกี่ยวกับภาพยนตร์แล้วครับพ่อ

พยายามนึกดูให้ดีแล้วกันนะสมาธิดีนะฮะ
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ภาพยนตร์เรื่องแรกของยอดรักสลักใจคือภาพยนตร์เรื่องใด
ตัวเลือกที่หนึ่งเรือเพลง

ในสี่เรื่องนี้เคยดูอยู่เคยดูอยู่เรื่องหนึ่ง

เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ

ตัวเลือกที่สี่อ้อนรักแฟนเพลงครับ

มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ แม่แอ๊วนะ แม่แอ๊ว
แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับแม่แอ๋วตอนนี้เหลือ
ด้วยกันอีกสี่เรื่องคือเรื่องผัก เรื่องจังหวัดนครปฐมเรื่องบ้านของ
เราเรื่องโดราเอมอน ผักเรื่องผักนะฮะ ขอเชิญแม่แอ๊วมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ เรื่องผักแม่ ผมครับ ครับ
จริงแล้วผักเนี่ยเป็นสวนของใครที่แม่ไปทำงานอยู่ ส่วนใกล้ๆคนรู้จักกันข้างบ้านอะ
ส่วนใหญ่เป็นผักอะไรครับแม่ มีบางตุ้งมีผักกาดขาวมีผักชี
ผักขมสร้อยจ้ะ ตอนนี้อย่างผักเนี่ยฮะอย่างกวางตุ้งเนี่ยแม่
ตัดแล้วต้องต้องเอาไปล้างไหม ไม่ต้องล้างจ้ะใส่ถุงเลย
ถ้าล้างแล้วเน่า ชั่งห้าโลห้าโลแล้วก็วางถุงไว้ แล้วก็มีคนมาเอาไป
เกี่ยวกับเรื่องผักนะ วันนี้ไม่รู้ว่ากิจกรรมจะเป็นยังไง จ้ะ
แต่แม่พร้อมแล้วนะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ
ขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ นี่นะฮะมีผักกาดแล้วก็ผักขมสร้อยนะฮะ
คุณผู้ชมมีกิโลมีถุงให้มีหนังยางให้เป็นที่เรียบร้อย
ก็แม่ต้องเอาผักกำใส่ถุงเหมือนที่แม่เคยทำเมื่อเสร็จตามจำนวนแล้ว
ไปตีละครั้งเพื่อหยุดเวลาแม่ต้องการผู้ช่วยไหมครับ เพชรเหรอครับ เพชรนะ

สำหรับข้อนี้นะฮะฟังให้ดีนะครับโจทย์และกติกานะฮะ
ก็คือกำผักขมต้อยและผักกาดใส่ถุงถุงละห้ากิโลกรัม
อย่างละหนึ่งถุงภายในเวลาสามนาที
แม่เอาไปตัดผักเดือนหนึ่งยี่สิบวันทำวันหนึ่งสองสามร้อยโล
โจทย์แค่นี้ทำได้แน่นอน
ถ้าพร้อมแล้วสามนาทีมีค่านะครับ

กำหนึ่งประมาณกี่ขีดนะลูกน้องเพชร

สามถึงห้าขีดแล้วเนาะ
เออนั่นแหละจำไว้นะฮะ
ล่วงล่วง ตอนนี้การตัดผมสั้น

ใส่ถุงแล้วนะฮะเขาต้องถนอมให้ดีเลยนะ
ได้ไหมลูกได้แล้ว
ผมได้ได้แล้วแม่ในการประกาศเร็วเร็วสามนาทีเท่านั้นนะ
หนึ่งถุง ก็จะกำไปอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะกำผักนึงเนี่ยประมาณ
สามถึงห้าขีดนะครับ อันนี้คือเทค
ไม่รู้นะว่าผักกาดจะน้ำหนักดีกว่าหรือเปล่านะครับ
ใส่เลยลูก ช่างก่อนเพชรช่างช่าง ตั้งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วผ่าน พอพี่ว่าพอแล้ว
เออมัดเลย มัดให้ทีนึงมัดเร็ว
ไปเลย
ได้ลูกไปเลยเร็วเร็วเร็ว
เสร็จแล้วนะครับแต่มันมีเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องว่าสามนาที
ถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงภารกิจนี้สำเร็จนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับหลังจากที่ครบแล้วสี่ข้อนะฮะ
ขอบคุณครับผู้ช่วยครับขอให้โชคดีครับไป
เอาละแม่ยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

เพชรแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องเพชร
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องคือเรื่องจังหวัดนครปฐมบ้านของเราและโดราเอมอน

บ้านของเรานะขอเชิญน้องเพชรมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตอนนี้นี่คือภาพถ่ายที่ทีมงานเราถ่ายน้องเมย์เอาไว้นะฮะ

เพราะคำถามของเราเกี่ยวกับเสื้อของโดราเอมอนที่อยู่บนเสื้อของน้องเมย์ตัวนี้แหละครับ
ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เสื้อคลุมไหล่ของโดราเอมอน
บนเสื้อตัวนี้มีสีอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งสีเขียวสีเหลือง
ตัวเลือกที่สองสีเขียวสีฟ้า
ตัวเลือกที่สามสีแดงสีเหลือง
ตัวเลือกที่สี่สีแดงสีฟ้า
เฟย์ก็เพิ่งเห็นเมย์ใส่เสื้อตัวนี้ครับ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองแต่เสียดายครับ
ที่ไม่ได้ดูว่าตรงที่ครอบหัวไหล่ของโดเรมอนนะครับว่าเป็นสีอะไร
ข้อที่สามครับสีแดงสีเหลืองครับ ตัวเลือกที่สามสีแดงสีเหลืองครับ เอาล่ะลูกเหลืออีกหนึ่งข้อ
แล้วก็เหลืออีกหนึ่งสมาชิกในครอบครัว
จะเลือกเรื่องไหนให้น้องขึ้นมาตอบ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องคือเรื่องจังหวัดนครปฐม
และเรื่องโดลาเอมอน

เอาละไม่รู้สิเพชรกลายเป็นเด็กที่สังเกตนะครับ
เพราะฉะนั้นขอเชิญน้องเมย์มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องเมย์ชอบการ์ตูนโดราเอมอนไหมลูก

หนูรู้ไหมว่าเดิมทีแล้วโดราเอมอนเนี่ยเขามีหูด้วยนะ

แต่ว่ามันมีเหตุที่มันไม่มีหูตอนนี้
เพราะคำถามมันอยู่ตรงนี้แหละลูก

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ไม่มีหูเพราะอะไร

ลืมไว้ที่โลกอนาคต
ตอน

ตัวเลือกที่หนึ่งโดนหนูกัด
ตัวเลือกที่หนึ่งโดนหนูกัด
เอาละครับครบแล้วนะฮะสี่ข้อ

ครอบครัวของพ่อตุ้มจากนครปฐม
จะสามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
สักครู่เดียวครับ คุณผู้ชมครับวินาที
ต่อไปนี้นะครับจะตัดสินอนาคตครอบครัวของพ่อตุ้มนะครับจากจังหวัดนครปฐมว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่
เรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพัน
บาท ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ตอบถูกสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับเรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา
จากการตอบถูกในแต่ละข้อนะครับจะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสสี่ดอกด้วยกันนะครับ
ซึ่งภายในตู้โบนัสสี่ตู้นี้จะประกอบไปด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้
บาทสองตู้และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
เพราะฉะนั้นเรามาลุ้นกันเลยดีกว่านะ อยากฟังยัง
เนื้อตัวเล็ก นะลูกนะถ้าอย่างนั้นผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง

ทางสมองเรียนช้าฟังไม่รู้เรื่องอะครับ
ช่วยแม่พ่อเก็บถ่านใส่ถุง
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือโดราเอมอนไม่มีหูเพราะอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งโดนหนูกัด

ถูก

ถูก

โดราเอมอนนะครับไม่มีหูเพราะว่าโดนหนูกัดนะครับ
เพราะฉะนั้นทำไปได้แล้วหนึ่งข้อนะฮะ

จากนครปฐมได้รับทุนไปต่อชีวิตข้อแรก ห้าพัน บาทและกุญแจต่อ
ชีวิตหนึ่งดอก
กันต่อเลยนะเรื่องต่อไปนะฮะจากเรื่อง ผักครับ
เผาถ่านสองวันสองคืน แต่ตอนนี้ขายไม่ได้
เพราะร้านค้าเขาไม่เอาเพราะเขาไม่มีคนมาซื้อ
เงินมันไม่มีหรอกตอนนี้ฉันลำบาก
บางทีมีข้าวหน่อยฉันก็ต้มข้าวกิน ฉันก็ไม่กล้าไปเซ็นใครกินหรอก
สำราญ และโจทย์สำหรับข้อนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
กำผักขมต้อยและผักกาดใส่ถุงถุงละห้ากิโลกรัม
อย่างละหนึ่งถุงภายในเวลาสามนาที
ถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงแม่แอ๊วทำได้
ลุ้นกันว่าแม่แอ๋วทำได้หรือไม่ได้ครับ

ไปทั้งสิ้นนะครับคุณผู้ชมครับสองนาทีห้าสิบแปดวินาที
ทำได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นทำสองข้อนี้นะคุณผู้ชมครับ
ครอบครัวของพ่อตุ้มนะฮะได้รับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้
หนึ่งหมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
ทางหลังนี้นะครับคุณผู้ชม มาลุ้นกันต่อนะครับจากเรื่องบ้านของเราครับ
ขอเลือกข้อที่สามครับสีแดงสีเหลืองครับ

โอ้ย
เพราะว่าเสื้อคลุมไหล่ของโดราเอมอนบนเสื้อตัวนี้นะครับ
มีสีเขียวกับสีเหลืองครับ
พลาดไปหนึ่งข้อนะครับคุณผู้ชมครับ
หวังว่าพ่อจะโชคดีนะครับในข้อที่เหลือนะครับ
จากเรื่องยอดรักสลักใจครับ
ตอนนี้บ้านเนี่ยมันก็เริ่มสุดมากแล้วครับ

ผมต้องมานอนริมชายถนนนะครับ
เอาไม้ปูปูนอนนะครับ
อยากจะมีเงินสักก้อนหนึ่งเนี่ย
ซื้อไม้เอาไม้มาซ่อมบ้าน
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ภาพยนตร์เรื่องแรกของยอดรักสลักใจคือภาพยนตร์เรื่องใด

ตุ้มเลือกตอบตัวเลือกที่สี่
รักแฟนเพลงซึ่งเป็นคำตอบที่

ภาพยนตร์เรื่องแรกของยอดรักสลักใจคือภาพยนตร์เรื่อง เรือเพลงครับซึ่งแสดงในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองเรื่องเสน่ห์นักร้องกับเรื่องสงครามเพลงแสดงในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกและเรื่องอ้อนรักแฟนเพลงที่
เลือกแสดงในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม เอาละฮะ

จากนครปฐมได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่

กุญแจต่อชีวิตสองดอก

ในตู้หนึ่งจะมีเงินหนึ่งหมื่นบาทอยู่ในนั้น
อีกสองตู้จะมีเงินห้าพันบาทอยู่ในนั้น
และอีกหนึ่งตู้ก็จะมีข้าวสารหนึ่งร้อยกิโล

ตอนนี้เพชรต้องเลือกครับว่าจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ
กุญแจต่อชีวิตสองดอกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว

เท่ากับเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนะฮะ

ไม่ออกลูกอย่างนี้ไม่ออกเออค่อยๆใจเย็นใจเย็น ไม่ออกไปเลยครับ

ออกแล้วหนึ่งดอก

เอาละ

มาคุณผู้ชมครับมาดูพร้อมกันนะฮะว่า

จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
และโบนัสหลังตู้หมายเลขสี่คือ

จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร

เท่าไร
โบนัสหลังตู้หมายเลขสามคือ
ที่ปลอดภัยไม่ใช่เพียงแค่สิ่งก่อสร้างที่แข็งแรง
หากแต่ต้องมีความรักของคนในครอบครัว
ที่จะช่วยทำให้บ้านหลังนี้แข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับ

สร้างบ้านหลังนี้ให้แข็งแรงปลอดภัยด้วย

ผมเชื่อนะครับว่าหลายท่านไม่เคยทิ้งหลายครอบครัวที่ผ่านมา

ขออนุญาตฝากครอบครัวพ่อตุ้มไว้ในอ้อมใจคุณผู้ชมด้วยนะครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้
ในเกมต่อชีวิตทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาหกโมงเย็นนะครับ

ผมเอเชยามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ

หลังจากเกิดวิกฤตโควิดปีแรก
จากที่เคยขายสองร้อย สามร้อยเล่ม

รายได้ของครอบครัวมันก็ค่อนข้างที่จะฝืด
ฉันยังมีภาระเลี้ยงดูยายซึ่งแก่มากแล้ว

ซึ่งเขาเป็นคนพิการซ้ำซ้อนมาตั้งแต่เล็ก